แก๊งค้ายาเสพติดสองคนที่ขับรถพุ่งชนตำรวจ
ขณะเข้าล่อซื้อยาบ้า สองพัน เมตรเมื่อคืนนี้ที่สุราษฎร์ธานี
จนตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนายยอมเข้ามอบตัวแล้วนะครับ

แม้จะภูมิใจในตัวลูกชายที่ตายในหน้าที่
แต่เหตุการณ์นี้ทำให้นางโสภาบัวแก้ว
แม่ของดาบตำรวจปุณกฤษบัวแก้วต้องสะอื้นในใจอีกครั้ง
เพราะสามีของเธอก็เป็นตำรวจที่ตายในหน้าที่เช่นกัน
ใจที่เขายังไงก็ตายในหน้าที่นะแต่
แม่ก็เสียใจ เสียใจที่ไม่อยากให้เขาเป็นตำรวจแต่เขาชอบทางนี้แม่ก็ไม่ว่าอะไรเขาเป็น นะ
ไป จะส่งเสริมสนับสนุนลูกหลานให้เข้าไป ก็ต้องแล้วแต่เขาต้องดูก่อนค่ะเด็กที่จริงใจใจ
แม่ไม่อยากให้ไปเหนือเพราะว่า เสี่ยงกลัวพ่อเขาก็ตายในหน้าที่นะเป็นตำรวจเหมือนกันค่ะพ่อก็ตายเนี่ยเขายังอยู่ในท้องแม่เลย
พิธีรดน้ำศพดาบตำรวจปุณกฤษที่บ้านเกิด
ในอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ญาติพี่น้องและเพื่อนข้าราชการตำรวจจำนวนมาก
มาร่วมงานด้วยคิดถึงคุณความดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังมีการจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายย่อย

ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมื่อตำรวจมาถึงนายวัญชัยชัยนรงค์

เดินลงไปหยิบยาบ้า สองพัน เมตร
ซุกซ่อนไว้ใต้โคนต้นปาม
เพื่อส่งมอบให้กับชุดล่อซื้อ

คนร้ายไหวตัวทันต่อสู้ขัดขืน
นายสุรเชษแก๊งค้ายาบ้าอีกคน
นั่งอยู่ฝั่งคนขับจึงขับรถหลบหนี

และยังพบกับชุดจับกลุ่มเป็นตำรวจอีกสี่นาย
ขับรถกระบะมาดักรออยู่แล้ว

ก็พบกับชุดล่อซื้อดักอยู่เช่นเดียวกัน

ตัดสินใจขับรถชนดาบตำรวจปุณกฤษจนล้มลง
แล้วยังขับรถทับซ้ำทำให้เสียชีวิต
จังหวะนั้นตำรวจได้ยิงสกัดการหลบหนี

ถูกบริเวณท้ายรถและล้อหลังด้านขวา

ขับรถหลบหนีไปได้ประมาณสามกิโลเมตร

จึงทิ้งรถแล้วก็วิ่งหลบหนีไป

ญาติได้นำตัวนายสุรเชษฐ์หวานเหลือ
อายุ ยี่สิบสี่ ปี เข้ามอบตัว
ขณะเดียวกันนายวัญชัยชัยนรงค์อายุ ยี่สิบแปด ปี
ผู้ต้องหาอีกคนที่วิ่งหลบหนีการจับกลุ่ม

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้า กิโลเมตร
ญาติประสานเข้ามอบตัวเช่นกัน
ด้านผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

นายสุรเชษและนายวัญชัย
ทั้งสองให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
จากนั้นได้มอบเงินกองทุนสวัสดิการตำรวจ
ที่เสียชีวิตจากการถูกทำร้าย สามแสนกว่าบาท

อกจากนี้ยังมีเงินจากกองทุนต่าง
ที่จะมอบให้ภายหลังอีกกว่า สองล้านห้าแสนบาท
รวมถึงปูนบำเน็ตความชอบกรณีพิเศษห้าขั้น
และเลื่อนสี่ชั้นยศเป็นยศพันตำรวจตรี
รวมถึงรับทายาทเข้ารับราชการหนึ่งคน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน